คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ปราจีนบุรีค่ะคือมีวัยรุ่นเขาไปนั่งกินเหล้าอยู่ริมคลอง
ปรากฏว่าไปเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงมองกันไปมองกันมา
ไม่ต้องเดาทำไมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โหทะเลาะกันตีกันถึงขั้นเอาขวดนะคะ
ตีให้แตกเป็นปากฉลามแล้วแทงใส่อะ
คนถูกแทงเนี่ยอาการสาหัสเลยนะคะ
ตำรวจสพประจันตคามกับกู้ภัย
ก็นำตัวนายจักรีกลางหุ่นอายุยี่สิบสี่ปีคน
เจ็บส่งโรงพยาบาลประจันตคาม
เพราะว่าถูกขวดปากฉลามแทงอะค่ะ
แทงเข้าชายโครงด้านซ้าย

ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ

แล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ

แล้วกลับมาอยู่บ้านที่หมู่บ้านสรรปโคน
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ก่อนเกิดเหตุนายจักรีคนเจ็บกับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะ

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปนั่งกินเหล้ากันอยู่
ถนนเรียบคลองประจันตคามในเขตเทศบาลตำบลประจันตคาม

เป็นแหล่งที่วัยรุ่นเขาชอบไปนั่งจับกลุ่มนั่งคุยกันอะไรแบบนี้

นายจักรีคนเจ็บกับเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ไปถึง
มีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงนะคะเขานั่งกันอยู่ก่อน

เขาก็กินเหล้ากันอยู่ถนนเรียบคลองประจันตคามเหมือนกัน

นั่งดื่มเหล้าใกล้ใกล้กัน
คือแทบไม่ต้องสืบเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นไง

ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดีคุณภาคภูมิ

มันมองกันไปมองกันมาเขม่นกันไปเขม่นกันมา

นายจักรีอะค่ะถูกคู่อริเอาขวดเนี่ยนะตีให้แตกเป็นปากฉลามแทงเขาที่ชายโครงซ้ายบาดเจ็บสาหัสนะคะ
พลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
กลุ่มที่ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ตำรวจสพประจันตคาม
จับกลุ่มนายพิเภกสิงทยมอายุสามสิบห้าปีคนก่อเหตุนะคะ

ในพื้นที่หมู่สามตำบลหนองแก้ว
ตามตัวคนก่อเหตุก็มีแผลเหมือนกัน
ที่หน้าผากที่แขนซ้ายตามตัวมีรอยฟกช้ำหลายจุดเลยอะค่ะ
ซึ่งก็รับสารภาพนะคะ
ว่าตัวเองกับแฟนสาวแล้วก็เพื่อนเนี่ย

กินเหล้ากันอยู่ถนนเรียบคลองประจันตคามจริง
แล้วก็เจอเนี่ยกลุ่มคนเจ็บมาดื่มเหล้า
มองกันไปมองกันมาก็เลยทะเลาะกันเนี่ยนะคะ
สุดท้ายก็ถูกรวบตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ต้องสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มด้วยนะคะ